คุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มต้นข่าวเรื่องความเชื่อ
นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป ยาวไปจนถึงช่วงหน้าเลยนะคะ
แต่ช่วงนี้ไปดูร่างทรงโชว์ความอดทน

เอาราดศีรษะตัวเองและบางส่วนก็ย้อยเข้ามา
แล้วบางทีเขาก็กรอกปากตัวเองด้วยก็มี
โอ้ยมหัศจรรย์มากดูค่ะ

ราดไปที่หลังไปที่ศีรษะ
ต้องร้อนมากแน่เลย
คลิปนี้นะคะเพจแม่ทัพลิงสามทับ
หนึ่งเอามาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าร่างทรงท่านหนึ่ง
ทำพิธีโชว์เทน้ำตาเทียน
ใส่หัวใส่หน้าตาแบบไม่รู้สึกร้อน
บางช่วงค่ะจะเห็นว่าร่างทรง
เทน้ำตาเทียนเข้าปากเพื่อดื่มกินด้วย

ทางเพจเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะ
ว่าร่างทรงเนี่ยเจ้าไหนสำนักไหน
แต่ ฟังแต่นะคะ มีการลงภาพโฆษณาขาย เทียนเย็น

เป็นน้ำตาเทียนที่เขาไม่ร้อนนะคะ
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้ในการแสดง

เอ๊ะเป็นคลิปขายของแหละ
แม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเขาเขียนข้อความไว้แบบนี้
คุณลูกค้าหมอผีร่างทรงทุกท่านด้วยนะครับ

โอ้โหคนกำลังจะอึ้งกับอภินิหารอยู่เลย

เทพและหมอผีนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายโอ้โห
อย่างไรก็ตามจะเป็นเทียนธรรมดา
หรือเทียนที่ทำมาเป็นพิเศษถือว่า
ลอกเลียนแบบนะคะเพราะมันมีไฟเหมือนกันนะ
ต้องใช้ไฟจริงนะคะในการจุด

มากค่ะ ผมว่าร่างทรงอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้

เปิดเผยหรือเปิดโปรง